คุณผู้ชมค่ะแหมฟังเรื่องราวความรักเนี่ย
มันชักจะห่อเหี่ยวแล้วมีแต่ไม่สมหวัง
มาดูเรื่องราวความรักแบบน่ารักของคู่นี้บ้างดีกว่าค่ะ
นิกกี้ค่ะก้อยคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยคู่นี้น่ารักมากแต่หลายคนสงสัยหวานถี่หวานยิบขนาดนี้คุณผู้ชม

มาดูซิความรักของคู่นี้เขาเป็นยังไงยังไงให้ดอกไม้กัน
แถมด้วยรูปวาดน่ารักเป็นของขวัญแทนใจคุณผู้ชมค่ะ

ในการ์ดที่เขาให้กันนะเขาเขียนบอกรักกันไว้ด้วยนะ
เมื่อวานเนี่ยได้ไปเจอสาวก้อยค่ะนี่อันนี้บอกรักกันแบบนี้
ก็ชัดเจนนะรูปหัวจงหัวใจ
เมื่อวานนี้ไปเจอสาวก้อยก็ต้องขอถามเรื่องนี้เลยนะว่า
หวานออกสื่อถี่ยิบขนาดนี้ตกลงปลงใจสถานะเป็นแฟนกันยัง
คำตอบของสาวก้อยนั้นบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ
บอกว่าเอาจริงนะที่ผ่านมาเนี่ยรู้จักกันมาเป็นปีแล้ว
ไม่เคยเอ่ยปากบอกกันเลยว่าเป็นแฟนกันหรือยัง

เพียงแค่ว่าคุยกันแล้วตอนนี้ก็แฮปปี้ทั้งสองฝ่ายเลย
ก็อยากจะให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อย
และที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปิดบงปิดบัง
จ้ะไม่เคยเห็นปิดบังเลยนะจ๊ะโชว์ความหวาน
จะบอกว่าเนี่ยแหละสถานะของคนที่เป็นแฟนกัน เธอก็ไม่ติดนะจ๊ะ อยากเรียกอะไรก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่คุณพี่เลย
ตามสะดวกเลย หนูไม่ได้เคยโกหกนะพี่แต่หนูไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นกันเลย

แล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยเรื่อยอะไรอย่างนี้

แต่พวกหนูไม่เคยแบบให้กันเลยอะ

ช่วงแรกคุณแม่ก็เป็นช็อกอยู่เหมือนกัน

สุดท้ายคุณแม่เขาเจอจนเจอตัวจริงเขาก็โอเคนะคะ นี่ไงถึงจะเป็น ความรักวัยรุ่นแต่เข้าทางผู้ใหญ่รับรองไว้ใจได้เสมอนี่เรา เจอทุกวันก็ต้องใจอ่อนคุณผู้ชม หา ไปด้วยกันทั้งคู่ โอ้ โห เออ ค่ะ จ้า ค่ะ ค่ะอืม เอาตาแจ็คแฟนฉันไปด้วยสิเห็น เขาชอบอยู่ด้วยกันหมดเลย เออนาง โสดดิเออว่าไปนะ จ้า เผื่อจะได้ เลิกโสดกันสักทีนะคุณผู้ชม นะอะ